คุณผู้ชมค่ะสำหรับช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะกลิ่นอายความสุขมันก็ยังคงคละคลุ้งกันอยู่
ส่วนใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่หรืออยากจะหาอะไรอร่อยรับประทานในช่วงปีใหม่
วันนี้มีมาแนะนำกันด้วยเรียกว่าคนซื้อเนี่ยยิ้มได้ ยังไง
คนขายก็ได้เงินคนรับอิ่มท้องและมีความสุขด้วยนะคะ
ไปดูกันว่าของที่ว่านั้นคืออะไร นี่เลยค่ะ
ป้ายใหญ่ขนมเทียนแก้วแม่ภูนศรีเขามีสองสาขานะ
สาขาหนึ่งกับสาขาสอง ร้านนี้คือสาขาสองนะคะ ครับ
เป็นขนมเทียนต้นตำรับสินค้าโอท็อปชื่อดังของชาวมหาสารคามเลย
คือจะบอกว่าตอนช่วงนี้ปีใหม่เนี่ยขายดีกว่าสามเท่าตัวเลยนะคะ
โอ้น่าทานมาก แล้วปกติเนี่ยนะเขาขายอยู่แล้วในช่วงเทศกาลไหว้เจ้า
ช่วงตรุษจีนใช่ไหมคะ และที่มันพิเศษกว่าขนมเทียนอื่น ใช่ใช่
เพราะที่นี่ค่ะจะใช้แป้งถั่วเขียวมาทำแป้งขนมเทียน อืม
ปกติเขาจะใช้แป้งข้าวเหนียว มันก็ จะเหนียวเหนียวขุ่น ค่ะ ใช่
ใช่ แต่พอใช้แป้งข้าวถั่วเขียวปุ๊บมันจะทำให้เนื้อขนมใส
มองเห็นไส้ด้านใน อ๋อเลยเป็นชื่อของขนมเทียนแก้ว
สมชื่อเขาเลยคุณ ไม่ เกี่ยว เลย ไม่ใช่เอาแก้วมาทำนะ แต่ใส่ฉลอม ไม่ ได้ใส่ แก้ว
สวยงามค่ะเป็นบรรจุภัณฑ์เก๋แบบนี้ซื้อฝากใครก็ประทับใจแน่นอน
ยิ่งตอนนี้นะคะลูกค้าสั่งจองกันมาเพียบ ทำแทบจะไม่ทันทั้งสองสาขาเลยอะค่ะ อ๋อ
สาขาหนึ่งอยู่ที่กันทรวิชัย อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ติดกับปั๊มน้ำมันปตทบ้านดินดำอำเภอเมืองมหาสารคามนี่แหละ
ครับ และนอกจากนี้นะ นอกจากที่จะซื้อฝากเป็นของขวัญแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังซื้อเก็บเอาไว้รับประทานได้ เพราะมันเป็น ของว่างก็ได้อะหรือทานให้อิ่มไปเลยข้างหนึ่งก็เลยก็ได้ดี อืม อืม ค่ะ
นะคะตอนนี้ทางร้านก็เลยเร่งผลิตให้ทันตามความต้องการของลูกค้า
ไปคุยกับเจ้าของร้านก็คือนางภูนศรีรอบวงจันทร์นะคะ บอกว่าปัจจัยที่ทำให้ขนมเทียนแก้วขายดี
แล้วก็มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องก็น่าจะเพราะคุณภาพของขนมเทียนแก้วนี่แหละค่ะ
ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครพิถีพิถันในทุกขั้นตอนของการทำ ค่ะ
รสชาติก็เลยอร่อยอร่อยแบบเสมอต้นเสมอปลาย ทุกชิ้นทุกคำที่รับประทานอร่อยยังไงก็อย่างนั้น ครับ อืม
ว่าแต่ว่าเด็ดจริงหรือเปล่าอันนี้เนี่ยต้องไปฟังเสียงเจ้าของเขายืนยันกันหน่อยค่ะ
ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลไม่ว่าปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์หรืออะไรงานเทศกาลพวกนี้
เรา จะมียอด สั่งจองอะขึ้นเป็นสามเท่าแล้วค่ะ ของปกติค่ะ
ต้องสั่งล่วงหน้าเป็นอาทิตย์นะคะมันถึงได้ค่ะเราก็ถ้าเกิน
ถ้าบางครั้งคนไม่สั่งบางทีมาเราจะทำไม่ทันค่ะ
เราก็ไม่รับออเดอร์ค่ะ ลูกค้าเราจะโทรบอกเลย
ลูกค้ามาเขาจะรู้เลยค่ะเพราะว่าช่วงเทศกาลจะต้องมาโทรสั่งไว้แล้ว
คนละสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบกิโลอย่างนี้ค่ะเรารับออเดอร์ไว้ค่ะ
ดีมากขอบคุณมากลูกค้าที่สนับสนุนเราค่ะ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้
ของขายดีจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นเห็นเขาบอกว่าคนที่เขาสั่ง
ปีนี้ที่ไม่ทันต้องรอปีหน้าหน่อยนะ ปีหน้านู้นอีกทีสั่งคือสั่ง
เดี๋ยวนานไปสั่งวันที่สามสิบได้วันที่สองอย่างนี้ไง
ในช่วงระยะเวลาให้เขาทำทันหน่อยสองสามวัน
งั้นย้ำนะครับว่าแน่นทุกเทศกาลจริงนะฮะ
ที่สุดเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโทรศัพท์นะไปสอบถามพูดคุย
สั่งซื้อสั่งจองกันได้หมายเลขขึ้นให้แล้วย้ำกันอีกที
ขนมเทียนแก้วแม่พูนศรีสาขาสองจ้า
ล่วงหน้าไปเลยเผื่อช่วงเทศกาลตรุษจีน
ใช่ไหม ไหว้ เจ้าอะไรอย่างเงี้ย เอาได้ได้ จีนวาเลนไทน์วาเลนไทน์ด้วยไหม วาเลนไทน์ ไปไหว้
ขนมเทียนนี่ขายดีนะ คุณจะเอาไปให้ใคร
ไปให้กับคนที่เรารักคุณพ่อคุณ แม่ อ๋อ
ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาขายดีทุกเทศกาล
ไหว้ เจ้าตรุษจีนก็เตรียมสั่งล่วงหน้าออเดอร์กันไว้เลยเพราะว่าคิวเยอะจริง
ฮาโลวีนได้ไหมอร่อยอะไรก็แล้วแต่คุณ คุณจะเอาไปทำอะไรฮาโลวีน
เอาไปแปะหน้าอย่าง นี้ป่ะคะหรือยังไงเอา ไปแทงตา
ก็บอกว่าทุกเทศกาล อร่อยทุกเทศกาลจริง
มันอร่อยทุกเทศกาลก็คือ ทานได้เอาจริงๆคือสั่งช่วงไหนก็ได้ทานได้ช่วงไหนก็ได้ เออ
คุณจะทานวันพระวันโกนวันอะไรคุณก็ทาน
ไม่ผิดไม่มีกฎห้ามไว้
คุณพูดประชดผมยังไงไม่รู้ ก็พูดจริงๆ ไม่ได้ประชดอยากให้คุณเป็นหมูทองในปีนี้ อ่า